สำหรับกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่ไปร่วมกันก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงใส่คู่อริกลางงานมงคลสมรส
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนค่ะ
ตำรวจนครบานสายไหมพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านเลขที่ สามสิบ
เรียบคลองสองย่านสายไหม
หลังมีกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุใช้ปืนยิงเข้ามาภายในงานมงคลสมรส

โดยมีผู้ร่วมงานกว่า สามสิบ คนอยู่ในอาการแตกตื่นนะคะ
บริเวณกระจกประตูด้านหลังขวามีรอยกระสุนปืนหนึ่งนัด
บริเวณท้ายกระบะฝั่งซ้ายก็เจอรอยกระสุนเฉียวไปอีกหนึ่งนัด

โดยในที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนสามนัดด้วยกัน
เหตุการณ์นี้ทำให้นายพุทธิพงศ์พลอยน้อย
แล้วก็เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บค่ะ
และมีนายอนุรุษโภษีเสียชีวิต
หลังจากที่พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลภูมิพล
พยานพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุวัยรุ่นเขม่นกันเรื่องของสถาบันการศึกษา
เพราะว่าผู้มาร่วมงานบางกลุ่มเนี่ย
แต่งกายด้วยชุดของสถาบันการศึกษาย่านปทุมธานี โดยตำรวจก็มาตรวจสอบจนสถานการณ์เงียบสงบลง กระทั่งช่วงสายค่ะ ขณะที่พิธีมงคล
เริ่มขึ้น นายพุทธิพงศ์ก็ขี่รถจักรยานยนต์พาคนร้าย รูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
เสื้อสีดำกางเกงยีนมาจอดรถไว้
แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้ามาภายในงาน
แต่ผู้ที่มาร่วมงานอีกฝ่ายใช้ปืนยิงต่อสู้
ก็ทำให้นายพุทธิพงศ์และคนร้ายเนี่ย

โดยนายพุทธิพงศ์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกรุมประชาทัณฑ์ด้วย

บ่าวสาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นการทะเลาะกันของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
กับกลุ่มวัยรุ่นที่มาร่วมงานแต่งงาน
โดยตำรวจก็รอที่จะสอบปากคำนายพุทธิพงศ์
ซึ่งขณะนี้รักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉิน
เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ